ก็เลยต้องไปเล่นน้ำอยู่อ่างหนองหวายโอ้ยไปตะมวนค่ะค่ะ อีหยังเนาะเมื่อกี้เอาใหม่

ไปที่ข่าวคุณช่วยแปลประโยคเมื่อสักครู่ก่อน
เพราะว่าคนที่นี่เขาบอกว่าอากาศร้อนมาก
ก็เลยจะต้องไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำหนองหวายค่ะ
ที่นี่โอ้โหเขามีแพที่สวยงาม น่าไปจังเลยอะ สวยนะ พาใครไปดีคะ
พาพวกเราเพื่อนคนรู้จักและคนที่เรารักพาไปเที่ยว
เออนี่แหละไปค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แล้วก็คือชาวบ้านเนี่ยหนึ่งปีจะหารายได้จากจุดนี้ได้ปีละครั้งเท่านั้น
ไปช่วยกันนะคะไปเล่นน้ำคลายร้อน
ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังสนใจมากเลยนะคะ
เอาชี้เป้าให้เล็กลงไปนิดนึง
ล่องแพรที่หนองหวายตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
เป็นอันซีนนะคะอ่างเก็บน้ำใหญ่มากเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่ค่ะ
น้องหวายมีจุดเด่นคือให้คุณผู้ชมดูนะ
น้ำใส เขียวใสคำว่าเขียวนี่หมายถึงว่าเขียวแบบใสๆมรกตน่ะ
ชาวชุมชนร่วมกันจัดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวในช่วงร้อนแบบนี้สร้างรายได้แก่ชุมชน

ขายให้บริการแพร่ขายอาหารขายเครื่องดื่ม
แต่หน้าร้อนแบบนี้ต้องล่องแพ ใช่เอาดูค่าบริการกัน หน่อย จะได้เตรียมเงินถูกจริงๆครับ เออเออเป็นไง
ชั่วโมงแรก สามร้อย บาท ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาท
พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ในพื้นที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
อย่าไปมองว่าแพงนะเหมาพันหนึ่งเนี่ยผมว่าคุ้มนะ
ไปกันหลายคนอะคุณดูดิแพร่หนึ่งเกินสิบคนอะ
ใช่ไหมล่ะก็หันกันก็ถือว่าคุ้มแล้ว
ลักษณะคล้ายของคุณที่เหมาไปเลยยาวเท่าไหร่คะตอนนั้น
พูลวิลล่าที่ไปพูลวิลล่าที่ไปเป็นหมื่น
แต่ที่นี่เหมาเป็นแค่พันหนึ่งเองนะ

ตอนนี้มีบริการ ห้าสิบ แพนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงช่วงสงกรานต์เลยค่ะ
สงการไปเที่ยวได้มีที่เที่ยวแล้ว เออดีดีดี
หลายสถานที่ที่เราเล่าไปเนี่ยคุณผู้ชมมาร์คเอาไว้จดเอาไว้นะ
จะได้วางแผนท่องเที่ยวในปีนี้ในช่วงสงการนะครับ